ท่านผู้ชมครับการเมืองไทยวันนี้นะฮะต้องบอกว่าทางพรรคเพื่อไทย
เป็นมือเจรจานะครับเป็นคณะเจรจาของพักเพื่อไทย
กับพรรคการเมืองต่างแล้วก็สวเนี่ย
วันนี้ให้สัมภาษณ์หลายที่
ค่ะใช่ แทบจะแหม่
อาจจะบอกว่าหมดเปลือกก็อาจจะว่าได้

แต่ก็เห็นทิศทางชัดเจนว่าตอนนี้เพื่อไทยเหมือนกับลุยแล้ว
ลุยแล้วนะสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มันต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยที่ได้คุยด้วยเนี่ย
ผมได้คุยกับคุณภูมิธรรมช่วงบ่ายที่ผ่านมา

ความจริงคุณภูมิธรรมเนี่ยคุยกับพี่สรยุทธ์ตั้งแต่เช้านะ
ถ้าเราจำกันได้ตั้งแต่พักเพื่อไทย
เปิดตัวซีกคั่วรัฐบาลใหม่
ไล่ตั้งแต่ภูมิใจไทยเรื่อยมานะ
จนมาถึงชาติไทยพัฒนาใช่ไหม ค่ะ แล้วมีสองร้อยสามสิบแปดเสียง สองสามแปด
แต่ในการแถลงข่าวแต่ละครั้งเนี่ย พักเพื่อไทยจะคุณหมอชนน่าน
หรือว่าคุณภูมิธรรมก็บอกตลอด บอกเรามีเสียงข้างมาก
ของสภาผู้แทนรัศดรแล้ว วันนี้ผมก็เลยถามเอ๊ะตกลงมันเสียงข้างมาก
ตรงไหนยังไงคุณภูมิธรรม ค่ะเพราะได้สองสามแปดนี่
เสียงข้างมากมันต้องสองร้อยห้าสิบขึ้นไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
จากห้าร้อยคน คุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้พักเพื่อไทยเนี่ย
ขั้วรัฐบาลที่มีเสียงอยู่ณขณะนี้เนี่ย คือสองร้อยสามสิบแปด บวกสิบแปด
มาจากสสพักการเมืองอื่น ที่ไม่ได้อยู่ใน สอง สาม อืมเหรอคะ

ไม่ได้อยู่ในส่วนที่เขาบอกว่า
อย่างเช่นพลังประชารัฐเมื่อวานคุณไผ่ลิกบอก
จะโหวตยกมือเป็นนายกให้หมดทั้งพักเลยนะ

คุณภูมิธรรมบอกนั่นคือเรื่องการโหวตนายก

แต่เพื่อไทยตอนนี้มีในมือแล้วอีกสิบแปดเสียง
เท่ากับว่าเพื่อไทยณขณะนี้คือสองร้อยห้าสิบหกเสียง

เป็นเสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษดร
ยืนยันว่าตอนนี้มีเสียงข้างมากของสภาผู้แทนรัศดร
นั่นเท่ากับว่าพักนั้น อยู่ในสมการการจัดตั้งรัฐบาล
เดี๋ยวสองห้าหกปุ๊บ พอได้นายกปั๊บเติม แต่จะเติมจากไหน
คุณภูมิธรรมบอกคณิตศาสตร์ทางการเมืองมันก็คิดอะไรได้ไม่ต้องยากเย็นหรอก
มันก็เหลือใครล่ะ ประชาธิปัตย์ยี่สิบห้าเสียงรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกเสียง
พลังประชารัฐสี่สิบเสียง ก็มาบวกกันไปก็เท่านั้นเอง
แต่ไอ้สิบแปดตรงเนี้ยเดี๋ยวผมต้องไปถอดสมการก่อนว่า
ถ้าจะมาเติมเนี่ยคือบวกที่สองสามแปดแล้วบวกสามพรรคที่มีอยู่หรือพรรคอื่นๆก็แล้วแต่ อืม
หรือ สิบแปดนี้ไม่ได้อยู่ใน ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติ
หรืออะไรยังไงตรงนี้แต่เอาเป็นว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยยืนยันกับผมว่า
ไม่ได้มีแค่สองสามแปดนะตอนนี้ มีสองสามแปดบวกสิบแปดอันนี้คือเพื่อเป็นรัฐบาลนะไม่ได้
ไม่ได้โหวตนายกนะนี่นะฮะส่วนการเข้ามาร่วมรัฐบาลเพิ่มเติมกับทางพักเพื่อไทยเนี่ย
คุณภูมิธรรมบอกผมว่า ทุกพรรคติดต่อมานะ ไทยสร้างไทยก็ติดต่อมานะ อืมเหรอคะ อืม
ไทยสร้างไทยเขาออกแถลงการของเขาแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่เขาชัดเจนจุดยืนเขา ว่ายังไงเขาก็ไม่ร่วมกับ

ไม่อยู่กับคั่วเพื่อไทยอยู่กับก้าวไกลใช่ไหม

คุณภูมิธรรมบอกอะ
มันมีหนทางเดียวที่เราได้มา
เรายังไม่รวมอีกสิบแปดเสียงที่เราได้อยู่ในมือแล้ว
เรื่องรัฐมนูลประตูและบานแรกมันเปิด
เพราะเมื่อคุณยกให้เราเป็นรัฐบาลได้ผ่าด่านของการเลือก สามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ สิบแปด
เสียงเนี่ยเป็นเสียงจากพักต่างนะครับ
คุณอย่าลืมว่าสิ่งที่เราเสนอคือเราเอาวาระประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วสิบแปดเสียงเรามีอยู่ในมืออยู่แล้ว แล้วเราบอกว่ามาแบบเนี้ยมาได้ ถึงเวลาที่จะบวชเนี่ยขอให้บวชเรา
เราถือว่าใครโหวตเราเราก็โอเคถือว่าเราเอาวาระประชาชนเป็นที่ตั้ง
เท่ากับว่าตอนนี้เท่ากับว่าตอนนี้เรามีโหวตนายกให้ผ่านเท่านั้นเอง

ที่ไหนอีกทุกพักที่อยู่ทั้งหมดติดต่อเพื่อไทยมาหมด
ภาคประชาธิปัตย์ก็พร้อมจะร่วมมือกับเรา
เราก็บอกว่ามันยังไม่ค่อยนั่นนัก
คุณทำเรื่องของคนในพักให้มันจบสำเร็จให้ดีก่อน
ไทยสร้างไทยก็บอกมาแต่ก็จะมีการ
มีคนออกคนเข้าอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องของเขาคุณถากรมา
หัวหน้าพักก็ได้คุยกับเรานะครับ

เพราะฉะนั้นคุณภูมิธรรมยืนยันกับผมว่าตอนนี้เนี่ยทุกภาคการเมือง
จะทุกพักยกเว้นก้าวไกลนะ พร้อมจะมาร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย
เสียงสองห้าหกคือเสียงที่เป็นรัฐบาลนะไอ้ เสียงโหวตนายกสามเจ็ด ค่ะ
ยังไม่ถึงหรอกสามเจ็ดห้า สามเจ็ดหกอะแต่ถ้าพรรคอื่นเนี่ยโหวตให้ผ่านเป็นนายก
หรือมีสวเติมให้เนี่ยแล้วเดี๋ยวมาดึงมาเติม
เข้าร่วมรัฐบาลเพิ่มเติมด้วยกัน คุณภูมิธรรมยอมรับว่า
หากจะตั้งรัฐบาลด้วยเสียงสองร้อยห้าสิบหกเสียงมันยังไม่มีเสถียรภาพเพียงพอนะฮะ
ทางออกตอนนี้มีให้เลือกก็แค่ไม่กี่ทางสามพักหลักก็คือ
พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ประชาธิปัตย์
ซึ่งสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ
ถ้ามันเป็นทางที่เป็นทางเลือกสุดท้ายที่จำเป็นต้องเลือก
แล้วมันเป็นต้นทุนที่ราคาแพงเนี่ยเพื่อไทยก็ต้องยอม
ก็ต้องยอมกลืนเลือดต้องยอมรับสภาพตรงนั้น
ผมถามว่าเอาแล้วไม่กลัวจะศูนย์พันเหรอ เคยบอกจะไม่เอาสองลุง อ่านั่นสิ
หรือถ้าเกิดร่วมกับประชาธิปัตย์ก็ต้องไปตอบคำถามเรื่องคนเสื้อแดง
ใช่ไหม คุณภูมิธรรมบอกว่ามันไม่มีอะไรยืนยันได้หรอก ใช่ค่ะ
ว่าเพื่อไทยจะศูนย์พันหรือไม่ศูนย์พัน สุดท้ายการเลือกตั้งในอนาคต
จะถึงข้างหน้าจะสี่ปีหรือจะเร็วกว่านั้นก็แล้วแต่จะเป็นคำตอบ อืม
โหวตนายกให้ผ่านก่อนจากนั้นก็ตั้งใจทำงาน ค่ะ
ซึ่งจะสามารถเป็นคำตอบได้ว่าในอนาคตเนี่ย
ประชาชนเนี่ยจะยังเลือกเพื่อไทยหรือไม่อย่างไร
ขึ้นอยู่กับผลงานในการทำงานในฐานะรัฐบาล
การโหวตนายกเชื่อว่าถ้ามีปัญหาเรื่อง สิบหก สิงหาคมศาลรัฐธรรมนูญ
เกี่ยวกับเรื่องของคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน น่าจะได้โหวตกัน ยี่สิบเอ็ด

จะไปเอาทางไหนฮะเนี่ยจะไปเอาทางไหนดี จะบวกประชาธิปัตย์ไหมยี่สิบ
จะไปบวกพลังประชารัฐไหมสี่สิบเสียง จะไปบวกชาติใช่ครับ
รวมไทยสร้างชาติไหมสามสิบห้าเสียงมันมีอยู่แค่นี้แหละครับ
ก็พักเพื่อไทยถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องเลือกเนี่ย
พรรคเพื่อไทยก็เป็นต้นทุนที่จ่ายอยู่แล้วครับ ประชาชนประชาชนก็ตัดสินใจว่า

สมมุติตอนนี้ยังไม่ได้สรุปว่าจะร่วมมือใคร

เลือกตั้งใหม่สมมุติครบสี่ปีข้างหน้า

ที่คิดอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ผลเป็นยังไง
เกิดขึ้นเพื่อไทยก็ต้องรับ
จะบอกว่าจะศูนย์พันไม่มีอะไรที่ยืนยันได้นะครับ
ผมก็ถามว่าคนที่บอกศูนย์พันเนี่ย
กล้ายืนยันเลยว่าเพื่อไทยจะศูนย์พัน
หรือว่าเพื่อไทยจะมีเหลือน้อยลง

หรือเพื่อไทยจะมากขึ้นสี่ สี่ปีข้างหน้านี้ใครกล้ายืนยันว่าเป็นไง อาจารย์นัก

บอกว่าอย่างนี้คือชัดแล้วว่า
ขั้วรัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ย
ยังไงก็คงจะมีลุง ถ้าไม่มีพักลุงเนี่ย
เสถียรภาพไม่พอแล้วโหวตนายกเดี๋ยวเสียงจะไม่ถึง
ส่วนอาจารย์วรวิชิตบุญโปร่งนะครับบอกก็ไม่แปลกใจอะไรกับเกมการเมือง
ขณะนี้เปรียบไปการเมืองก็เหมือนกับเกมฟุตบอลนั่นแหละ
คุณขวัญอาจารย์ววิชิตบอกว่าฟุตบอลเนี่ยเวลากรรมการเขาเป่าให้จุดโทษใช่ไหม ค่ะ
แฟนบอลฝั่งตรงข้ามของทีมที่ได้จุดโทษบางทีก็โหทั้งสนามนั่นแหละ ใช่ค่ะ
แต่พอทีมที่ได้จุดโทษยิงเข้าประตูไปเกมมันก็จบอะจบ

มีกี่ลุง ก็สองลุงนะฮะนะฮะชัดๆเลยเพราะว่าถ้าไม่มีสองลุงยังไงก็โหวตสวไม่ได้
เพราะว่าตัวเลขพื้นฐานก็สองร้อยกว่าใช่ไหมครับที่บอกมา
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาเสียงสวมาเติมถึงจะได้
คือสองห้าหกถ้าเขามีพลังประชารัฐโหวตให้อีกสี่สิบ ฮะฮะคือ
ก็ยังไม่ถึงต้องมีสว
เพราะฉะนั้นมีลุงแน่นอนเขาเรียก การเมืองแบบคุมเชิง นะครับ
ผู้คั่วอำนาจรัฐเล้นลึกนะครับก็ไม่ได้ถอยไปทั้งหมด
พรรคเพื่อไทย ก็ไม่ได้ได้ไปทั้งหมด
บังเอิญว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับเป็นจุดศูนย์ดุลดีที่สุดในการคุมเชิงระหว่างกันนะครับ

พรรคเพื่อไทยได้ลูกจุดโทษ คนโห่ทั้งสนาม
ด่าทอนแต่ว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยยิงจุดโทษเข้าประตูทุกอย่างจบ
เดินออกจากสนามในฐานะผู้ชนะ
ต่อให้คนดูจะไม่พอใจกรรมการจะเอ็นเอียงหรืออะไรต่างๆเนี่ย
แต่ว่าผู้ชนะก็คือพรรคเพื่อไทยในเกมนี้
สังเกตสิครับว่ากรณีพวกตลาดหุ้นขึ้นเนี่ย
พอมีชื่อคุณเศรษฐาหรือมีความก้าวหน้า
ในการที่จัดเดินหน้าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ภาพเนี่ยนักลงทุนหรือนักธุรกิจก็เชื่อว่า
ถ้าเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย นะความเชื่อมั่นมันมีตรงนั้น
แต่อาจารย์วันวิชิตกับอาจารย์ธนพรจะเห็นต่างกันอยู่
อาจารย์วิชิตมองว่าคุณเศรษฐาน่าจะผ่านนายก
แต่อาจารย์ธนพรมองว่าไม่ผ่านแล้วจะไปถึงคุณอุ้งอิ๊ง

ทีนี้ถ้าประเมินตัวเลขในการจัดตั้งรัฐบาลของพักเพื่อไทย

มันก็น่าจะเป็นเฟสได้
นะ นี่นะฮะเฟสที่หนึ่งก็จำได้ใช่ไหมครับ
เพื่อไทยที่แยกตัวมาจากทางซีกก้าวไกล
รัฐบาลข้าวต้มมัดก็ประกาศจับมือกับภูมิใจไทย
เป็นจุดเริ่มต้นสองร้อยสิบสองเสียงนะครับจากนั้นก็มีเติมเข้ามาอีกนะ
ในการแถลงครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สาม
ซึ่งก็มีทั้งชาติไทยพัฒนาด้วยประชาชาตินะครับ
ชาติพัฒนากล้าเพื่อไทยรวมพลังกับพักหนึ่งเสียง
เสรีรวมไทยท้องที่ไทยพลังสังคมใหม่นะครับ
รวมแล้วก็เป็น สองร้อยสามสิบแปด เสียง นะฮะ ใช่ค่ะ
คาดว่าในเฟสที่สามหลังจากโหวตนายกได้นายกเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งในการโหวตนายกทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
คงจะยกมือให้กับนายกของเพื่อไทยทั้งหมด
ก็จะได้บวกมาอีกนะฮะสี่สิบบวกสามสิบหกแล้วก็อีกสามพักเล็กที่พักละหนึ่งเสียง
เสียงรวมเป็นรัฐบาลสามร้อยสิบเจ็ดเสียง
ถือว่ามีเสถียรภาพเพียงพอ
และต้องการอีกห้าสิบแปดเสียง ให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าในการโหวตให้ผ่านนายก

นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ยมันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
ถ้าจะตอบคำถามเกี่ยวกับความมั่นใจขนาดไหนที่ จะโหวตนายก
คุณเศรษฐาได้เป็นนายกอย่างที่พักเพื่อไทยบอกมาตลอดว่า
ถ้าถึงวันโหวตนายกครั้งนี้เสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน ค่ะก็ต้อง
จะให้ผ่านเลย ใช่ต้องผ่านเท่านั้น และต้องผ่าน มั่นใจขนาดไหน อาจจะดูจากเมื่อ
เช้าก็ได้ ตอนตีห้ากว่า คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะ วันนี้เนี่ย ค่ะ
นี่ออกเป็นแถลงเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลใหม่นี่อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่ง ไปโยก
ย้ายแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการนะ ตีห้าสิบสามนาทีนะครับ เพราะเดี๋ยวรอให้
รัฐบาลใหม่เนี่ยเข้ามาจัดการก่อนแม้ว่ารัฐบาลเก่าจะทำได้รัฐบาลรักษาการ
เนี่ยแต่ต้องขอกรกตนี่นะฮะขณะเดียวกันนะครับ ทางคุณภูมิธรรมเนี่ยวันนี้
ให้สัมภาษณ์กับสื่อเพิ่มเติมนะเรื่องรัฐบาลรักษาการควรรักษามารยาทนี่ก็
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีนะฮะ
คุณภูมิธรรมบอกว่า รัฐบาลใหม่ ยืนยันว่าจะเอาวาระของประชาชนวาระของประเทศเป็นตัวตั้ง
ถ้าโหวตได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ถ้าเป็นสมัยเมื่อปี สองห้าสี่แปด ไทยรักไทยตอนนั้นได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียงก็คงไม่มีปัญหา
ในการที่จะแต่งตั้งคอรมอของพักไทยรักไทยโดยตรง
แต่ณขณะนี้เนี่ยรวมกันแล้วก็มีหลายพักการเมืองนะครับ
เมื่อเป็นรัฐบาลประมาณสามร้อยกว่าเสียง สามร้อยสิบเสียง ถ้าหารดูเนี่ยกับเก้าอี้รัฐมนตรี
ที่มีอยู่สามสิบห้า เก้าอี้นี่สามสิบสี่รัฐมนตรีนะไม่รวมนายกเนี่ยนะฮะ
รวมแล้วเท่ากับว่าถ้าเอาสามร้อยสิบที่มีอยู่นะเท่ากับเฉลี่ยเก้าอี้
เนี่ยหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีต่อสสเก้าคน
เก้าคน อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่า
อย่างเช่นเพื่อไทยมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดสส
จะได้รัฐมนตรีเท่าไหร่อาจจะสิบคน
อย่างนี้นะฮะส่วนจะได้กระทรวงไหนแบบไหนอย่างไร
ก็คงจะต้องไปต่อลองกันดูนะฮะ
ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่พักเพื่อไทยอาจจะไม่ได้คุม
กระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมดนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากโดยเด็ดขาด
เหมือนกับสมัยที่เคยได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงตอนที่เป็นไทยรักไทยนะครับแต่คุณภูมิธรรมบอกว่า
เพื่อให้สังคมเนี่ย ไม่คอลหาหรือว่าสบายใจกับการจัดตั้งรัฐบาลที่ตั้งใจทำเพื่อวาระของประเทศจริงๆ
ก็อาจจะคุยกันนะฮะอาจจะคุยกันนะครับ เพราะสังคมเองก็เกรงว่าเอ๊ะ
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่รัฐมนตรีหน้าเดิม ก็อาจจะคุยกันว่าใครที่เคยอยู่กระทรวงไหน อ่าใช่
มาเนี่ยเราอาจจะบอกว่าอาจจะไม่ต้องอยู่กระทรวงเดิมเพื่อแสดงความโปร่งใสในการร่วมกัน
อย่าเพิ่งไปจัดทัพข้าราชการอย่าเพิ่งไปโยกย้ายข้าราชการ
ให้รอรัฐบาลใหม่เนี่ยนะฮะเพราะว่าคุณภูมิธรรมบอกว่าอีกไม่นานเนี่ยก็ได้นายกแล้ว
แล้วเดี๋ยวคอรมอรัฐบาลใหม่ก็มาแล้วนะครับ
ซึ่งการจัดทัพข้าราชการในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงต่าง
ที่จะเกษียณสิ้นเดือนกันยายนหกหกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือความจริงแล้วก็โอ้โหทุกเหล่าทัพนั่นแหละทุกกระทรวง
ทุกทะบวงทุกกรมนั่นแหละนะฮะมีมากมาย
นี่ทั้ง ผบทศสนะฮะผบทบ ผบทร นะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นี่เกษียณสามสิบกันยายนหมดเลยนะฮะ ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายที่นะครับท่านผู้ชมครับ
กระทรวงการคลังนี่ก็มีตำแหน่งข้าราชการระดับสูงถึงเจ็ดตำแหน่ง
คมนาคมอีกนะฮะอุตสาหกรรมอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นทางเพื่อไทยเขาเลยบอกว่า
รัฐบาลลุงตู่ที่รักษาการอยู่ไม่ต้องรีบ
ให้รอเข้ามาดำเนินการนี่ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนั้นเนี่ย
ก็ต้องรอว่าที่นายกรัฐมนตรีใช่ไหม
ที่คุณภูมิธรรมบอกว่ายังไงเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินแน่ๆถ้าผ่านเป็นนายกก็คงต้องมาดูว่าจะดำเนินการแบบไหนอย่างไร